เรายังตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับกรณีของผู้อำกับโจ้
ที่ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นตำรวจที่โหดเยี่ยมจริง
ใช่ครับ ถึงขั้นซ้อมทรมานผู้ต้องหาเอาถุงครอบหัวรีดเงิน
อืมสุดท้ายเขาเสียชีวิตครับตอนนี้เนี่ยจับมาได้ห้าคนแล้ว
แต่ว่าตัวการสำคัญคือภูมิกับโจ้ยังหลบหนีอยู่นะคะ
แต่พบตรสั่งเร่งไล่ล่าตัวเลยบอกว่าไม่ว่าจะยังไง
จะหนีไปที่ไหนต้องจับให้ได้ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ศาลจังหวัดนครสวรรค์ออกหมายจับผู้กำกับโจ้พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล
ผู้กำกับการสพเมืองนครสวรรค์กับพวกรวมเจ็ดคนในข้อหานัก
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยการทรมานกระทำทารุณโหดร้าย
เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
และร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิต
ต่อมาตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุห้าคน
คือพันธุ์ตำรวจตรีวิโรธดิตทอง
ร้อยตำรวจเอกทรงยศคลายนาค
ดาบตำรวจตรีสุภกรนิ่มชื่น
สิบตำรวจตรีปวีกรคำมาบัว
ล่าสุดตำรวจรวบตัวดาบโบ้

ได้ในระหว่างรอยต่อจังหวัดกำแพงเพชร

เหยื่ออ้างมีขุมทรัพย์และเป็นมือไม้ของผู้กำกับโจ้
เหลือเพียงร้อยตำรวจโทธรณิน
กับผู้กำกับโจ้ที่ยังหลบหนี

ถูกนำตัวมาสอบปากคำอย่างเคร่งเครียด
ทั้งหมดยอมรับว่าอยู่ในคลิปเหตุการณ์
ทรมานผู้ต้องหาจริงและเป็นบุคคลตามหมายจับ
คำให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ตำรวจตรีปวีกรหนึ่งในผู้ต้องหายืนยันว่า
วันเกิดเหตุทำตามคำสั่งให้ช่วยจับตัวผู้เสียชีวิต
เกิดจากความกลัวไม่ทำก็ถูกลงโทษถูกย้าย
คนในโรงพักรู้ดีว่าผู้กำกับโจ้เป็นคนโมโหร้าย
เพิ่งเจอเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้ครั้งแรก
ต้อมยืนยันไหมคะว่าเป็นการทำตามคำสั่งของนายอะค่ะ

นี้หลายครั้งไหมคะ
ครับเพิ่งเจอครั้งแรกครับตั้งแต่ต้อมร่วมงานมาประมาณ
น่าจะ รู้ครับน่า จะรู้ดีกลัวทุกคนอะ
ขณะที่ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคหก

หลักฐานเพิ่มเติมไม่พบตัวผู้กำกับโจ้
แต่กลับพบรถหรู ยี่สิบเก้า คัน มูลค่าเกือบ สองร้อย ล้านบาท
พบหลักฐานบางอย่างเชื่อมโยงคดี

ผู้กำกับโจ้มาบ้านพักหลังนี้เฉพาะเสาร์อาทิตย์

ตำรวจเร่งตรวจสอบที่มาของรถหรูทั้งหมด
ส่วนเส้นทางหลบหนีพบข้อมูลว่า
ผู้กำกับโจ้อาจจะขับรถออกจากตัวเมืองนครสวรรค์

ผู้ต้องหายังขับรถมุ่งหน้าจังหวัดเชียงราย
เพราะสามารถหลบหนีออกนอกประเทศได้สองทาง
โดยข้ามไปยังฝั่งสปลาวทางอำเภอเชียงแสน

ก็สามารถหลบหนีออกไปยังประเทศพม่าได้เช่นกัน

สั่งการให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศ

โดยคุมเข้มรถยนต์และรถบรรทุกสินค้า
ที่เดินทางข้ามประเทศเพื่อนบ้าน
พร้อมกับติดภาพของผู้กำกับโจ้

เพื่อป้องกันการหลบหนีออกนอกประเทศด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน อีกหนึ่งเรื่องคือต้องตรวจสอบต่อด้วยว่าเส้นทางการเงินมันสุดที่ตัวเขาหรือมีมากกว่านั้นหรือเปล่า นะฮะ อืมนะครับ ใช่ค่ะแล้วมันนานเท่าไหร่แล้ว